คุณผู้ชมคะคดีแพรวาเก้าศพ
เหตุการณ์ที่แพรวาเทพหัสดินณอายุทยาขับรถ
ไปชนรถตู้โดยสารบนโทเวย์
มีผู้เสียชีวิตเก้าศพเมื่อเดือนธันวาคมปีสองพันห้าร้อย
มาจนถึงตอนนี้เนี่ยเก้าปีนะคะ
ก็ผ่านกระบวนการเรื่องของคดีอาญาเรื่องของคดีแพ่ง
ในส่วนของแพ่งเนี่ยสารดีกาเพิ่งอ่านคำพิพากษาไป
เมื่อ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้เอง
ให้ทางครอบครัวของแพรวาซึ่งก็หมายถึงแพรวาเอง
แล้วก็ผู้ปกครองชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้เสียชีวิต
และได้รับบาดเจ็บพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี
รวมแล้วเนี่ยสี่สิบสองล้านกว่าบาทได้
คือก่อนหน้านี้ทางครอบครัวของผู้สูญเสียเขาก็รอคอย
เพราะว่าทางครอบครัวของแพรวาก็บอกว่าเงินสดเยอะขนาดนั้นไม่มีหรอก
ประกาศขายที่ดินผ่านรายการของคุณหนุ่มกัญชัย
ประกาศขายคุณหนุ่มบอกว่าเออมีผู้ใหญ่ใจดีจะติดต่อขอซื้อสุดท้ายไม่ซื้อ
แต่ว่าวันนี้ค่ะ คุณหนุ่มกัญชัยเป็นตัวแทนของทางครอบครัวของแพรวาคือได้รับมอบอำนาจมานะคะ
ถือเช็คไปเลย สี่สิบเอ็ด ล้านกว่าบาทไปที่ศาลแพ่งถนนรัชดาไปพร้อมกับทนายเดชาค่ะ
เอาเงินไปวางที่ศาลเพื่อมอบให้กับทางครอบครัวของผู้ที่สูญเสียนะคะ
คุณหนุ่มกัญชัยบอกว่าเงินจำนวนนี้ไม่ได้มาจากการขายที่ดินนะคะ
แต่ทางแพรวาเนี่ยไปยืมเงินมาจากญาติพี่น้อง สี่สิบเอ็ด ล้านกว่าบาทยังขาดอยู่ แปดแสนบาท
เพราะเป็นดอกเบี้ยที่ทางครอบครัวเข้าใจตัวเลขคลาดเคลื่อนเดี๋ยวจะนำเงินมาวางเพิ่มค่ะ
เงินจำนวนนี้เนี่ย เราได้รับแจ้งมาเมื่อวันศุกร์นะฮะในยอดเท่านี้ สี่สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ประมาณอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แปดแสนบาทเพราะเป็นยอดใหม่ที่เพิ่งแจ้งมาเมื่อวาน
เพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อกระเชียร์เช็คมันไม่ทัน

แต่อย่างน้อยต้องก่อนวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมครับ
เพราะว่าเป็นกำหนดเส้นตายที่ทางจำเลยเองต้องมีการชดใช้นะครับ
ผ่านมาถึงไม่เยียวยาหรือไม่ไม่เยียวยาตั้งแต่ที่สารตัดสินตั้งแต่ช่วงแรกๆอะค่ะ

เท่าที่ได้ทราบมามันเป็นเรื่องของกระบวนการตามกฎหมายนะครับ
เพราะมันมีตั้งแต่ในช่วงของศาลชั้นต้นนะครับ
มาอุทธรณ์นะฮะแล้วก็มาถึงสารดีกาทั้งหมดเนี่ยตัวเลขไม่เท่ากัน

ตั้งแต่สามสิบนะใช่ครับสามสิบล้านมาเหลือสิบเก้านะฮะ
มาเหลือยี่สิบสี่บวกกับดอกเบี้ยเจ็ดจุดห้า
คือทั้งหมดมันเป็นการต่อสู้กันตามกระบวนการตามกฎหมาย

ผมไม่ได้อยู่ฝั่งแพรวาหรือว่าเข้าข้างทางครอบครัวแพรวานะ
ผมแค่เป็นคนกลางอยากจะช่วยเหลือทางผู้ที่สูญเสีย
อยากที่จะให้ได้รับเงินค่าชดเชยเยียวยา
ก็เลยเป็นคนกลางที่ดำเนินการเรื่องนี้ให้
คือคุณกัญชัยกับทนายเดชาเนี่ย
ในฐานะได้รับมอบอำนาจจากทางฝั่งของครอบครัวของนางสาวแพรวา
ซึ่งคุณกัญชัยเนี่ยก็ถูกตั้งคำถามจากสังคมว่าเอ๊ะ
ไปเป็นคนกลางให้เขาทำไมไปเข้าข้างเขาไปช่วยเขาอะไรยังไง
หนุ่มบอกไม่ได้เข้าข้างอยากเป็นคนกลางที่จะช่วยจริง
คือสืบเนื่องจากการได้สัมภาษณ์แม่ของนางสาวแพรวาก่อน
แล้วก็คุยกันเรื่องการจะเอาโฉนดที่ดินไปให้ขาย
พอขายไม่ได้คุณกัญชัยบอกว่าก็เลยเนี่ยได้รับการติดต่อมาว่า
เมื่อขายที่ดินไม่ได้แต่ตอนนี้สามารถไปรวบรวมเงินได้

ส่วนที่ดินเนี่ยค่ะพี่หนุ่มก็แอบบ่นเหมือนกันว่าเสียกรรมลอคนนี้
ตอนแรกบอกว่าจะติดต่อขอซื้อที่ดินทางครอบครัวแพรวา
จะได้มีเงินไปชดใช้ให้กับทางฝั่งของผู้ที่เขาสูญเสีย
ผู้ที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บสุดท้ายเสียคนนี้เหมือนเสียกรรมลอ
ไม่ได้จะมาซื้อจริงจริงอะค่ะสุดท้ายทางครอบครัวแพรวาก็ไปยืมเงินญาติญาติมานะคะ
เพียงแต่ว่าเมื่อเรื่องมันจบได้โดยเร็วคนที่จะได้สบายใจที่สุดก็
คือญาติของผู้เสียชีวิตเก้าศพแล้วก็ผู้บาดเจ็บอีกห้าคน
ใช่ดิฉันได้เจอเพราะว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
และได้รับบาดเจ็บมาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญใช่ไหม

ใช่ค่ะหลายคนบอกคุณแม่บอกว่าโหแม่รอมาเก้าปี
ตั้งแต่แม่ผมดำจนแม่ผมงอกทั้งหัว
คือเก้าปีนี่ไม่ใช่นั่งรอเฉยนะฮะ
แล้วก็สู้กันมา ขึ้นศาลทั้งคดีอาญาทั้งคดีแพ่งนะ
พ่อบอกว่าโอ้โหพ่อรอคอยมาตั้งแต่พ่อยังทำงานจนพ่อเกษียณนะคะ
ทีนี้ค่ะอธิบดีผู้พิพากษาสารแพ่งค่ะนายโอภาษอนันตสมบูรณ์บอกว่า
เงินที่ต้องเยียวยาให้ผู้เสียหายทั้งหมด ยี่สิบหก รายจำนวน สี่สิบสองล้านหกแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบ บาท สี่สิบ สตางค์
อนุญาตบอกแบบละเอียดแบบนี้เลยนะคะยังเหลืออีกแปดแสนบาทค่ะ
ทางครอบครัวของแพรวาต้องนำมาชำระเพิ่มเติมพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะจ่ายครบ
มาในวันนั้นมาเช้าก่อนเที่ยงได้รับเลย ผมยืนยันเพราะผมจะเซ็นให้เอง จะได้รับเต็มจำนวนไหมครับหรือว่าจะต้องมีค่า ก็ ตรงนี้เราคำนวณมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ได้รับเต็มจำนวนตามที่ที่ที่เรามีบัญชีไว้อยู่นะครับใน
แต่ละคนว่าได้ได้รับเงินต้นเท่าไหร่ดอกเบี้ย
เท่าไหร่รวมแล้วเท่าไหร่ คือทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้เขาก็ขอบคุณสื่อนะคะเพราะถือ
สื่อเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนผลักดันทำให้เรื่องนี้ไม่เงียบอะค่ะ
ทำให้คนตามกันต่อรวมถึงคนที่ตามข่าวด้วยนะ
ก็เป็นกระแสในโลกโซเชียลด้วยนะคะ
แล้วก็เรื่องนี้ทางทีมข่าวของเราต้องบอกเลยว่า
ทีมข่าวเราไปทำรายงานพิเศษที่อุบลราชธานี
แล้วก็ไปเจอแม่ของหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ทีมข่าวของเราก็เลยคุยจนรู้ว่ายังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากครอบครัวของแพรวา
เราก็เลยเชิญมาออกรายการตั้งแต่รถปลดทุกข์
ถามตรงกับคุณจอมขวัญแล้วเราก็ตามและกระตุ้นเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง
นำมาซึ่งวันนี้ค่ะได้รับเงินชดเชยเยียวยาค่าเสียหายนะคะ
ทางครอบครัวก็เลยมาที่ไทยรัฐทีวีมาขอบคุณทีมงานของเราด้วยนะคะ
ก็บอกว่าอยากให้คดีนี้เป็นตัวอย่างสำหรับคนที่ทำผิด
ถ้าแสดงความรับผิดชอบอย่างจริงใจตั้งแต่แรกมันก็คงไม่ยืดเยื้อยาวนานมาเก้าปีแบบนี้
แต่ก็เข้าใจว่าทางครอบครัวของจำเลยก็ทำตามขั้นตอนของกฎหมายซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของเขา
เขาก็ทำได้แหละเงินจำนวนนี้มันไม่สามารถมาทดแทนความสูญเสียที่เกิดขึ้นได้หรอกค่ะ
แต่ทางครอบครัวของผู้สูญเสียเขาบอกว่าก็ยินดีจะให้อภัย
อภัยนานแล้วนะฮะตั้งแต่เราเราเราทำใจได้นะฮะระยะเวลาผ่านไปเราก็รู้สึกว่า
ได้รับโทษที่ให้กับเนื้อกับตัวให้
ให้โอกาสคนกระทำที่จะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี
ผมรู้สึกว่าถ้ามันเมื่อมีคดีแบบนี้เกิดขึ้น
การแสดงออกถึงความจริงใจตั้งแต่ต้น
ว่าเราเองอยากจะคุยกันหรือหันมาคุยกันตั้งแต่ต้น
เราคงไม่เดินทางมาถึงเก้าปีขนาดนี้
คดีคงจะจบภายในปีแรกสองปี
ทั้งผู้เสียหายเองทั้งจำเลยเองคงไม่ต้องมาเจ็บกัน
คงไม่ต้องโดนกระแสสังคมเข้ามาโจมตีหรือกดดันกันขนาดนี้ครับ
คือคนเราสามารถทำผิดพลาดได้

หมายถึงว่าการรับผิดชอบจากนั้นมากกว่าที่ทำให้เราเป็นคนที่สมบูรณ์ขึ้น
มันไม่มีใครหรอกครับที่ไม่เคยทำผิดเลย
ก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการข่าวนะคะ
บอกว่าที่ผ่านมาพยายามหาเงินมาโดยตลอดนะ

แต่ว่ามีคดีติดอยู่แบบนี้การซื้อขายทรัพย์สิน
มันทำได้ยากเพราะคนที่จะมาซื้อก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัย

กลัวโดนข้อหายักย้ายถ่ายเทตอนนี้ญาติพี่น้องก็เลยช่วยกัน
ให้ยืมเงินเพราะเพิ่งรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
ทำให้มีเงินไปเยียวยาให้กับผู้สูญเสียไม่ต้องมารอยึดทรัพย์
ส่วนที่ขาดอีกแปดแสนบาทจะตามไปให้ครบอย่างแน่นอน
ก็คือต้องภายในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะคะ ตามกำหนด ครับ
เพราะว่าตามคำพิพากษาของศาลมันมีเรื่องของดอกเบี้ยไงใช่ไหม
คือถ้าผิดพลาดไปในช่วงวันเดือนอะไรพวกนี้ดอกเบี้ยมันก็เพิ่มขึ้นไปนะครับ